หลังจากตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อคดีฆ่าฝังดิน
อบตวังใหม่ในพื้นที่จันทบุรีได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้ได้พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหา
ซึ่งก็คือภรรยาของผู้ตายนั้นสารภาพว่าทำไป
เพราะมีเรื่องขัดแย้งบาดหมางกันเรื่องการซื้อที่ดินนะครับ
รวมทั้งก็ระแวงว่าผู้ตายนั้นจะปันใจให้หญิงอื่น

นี่คือคำรับสารภาพของนางเบนเจวันไทเจีย

ทรงศักดิ์เพิ่มสุขสมาชิกอบตวังใหม่
อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
โดยเธอยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือยิงสามีของเธอกลางศีรษะถึงสามครั้ง
ซึ่งครั้งสุดท้ายก่อนปิดชีพเธอได้ยกมืออธิษฐานต่อรูปหน้าศพพ่อของตัวเอง
พร้อมกล่าวว่าหากครั้งที่สามยังไม่สามารถฆ่านายทรงศักดิ์ได้
คนที่ตายจะเป็นตัวเองและลูกชาย
จากนั้นจึงลงมือจนนายทรงศักดิ์เสียชีวิตในที่สุด
ต่อมาได้เปิดแอร์เย็นไว้เพื่อรักษาสภาพศพหนึ่งคืน พ่อจ๋าพ่อช่วยหนูด้วย ถ้าหนูไม่ทำแบบนี้ เขาเขาจะฆ่าหนูฆ่าลูก พ่อช่วยหนูด้วยนะ ไม่งั้นเขาฆ่าหนูกับลูกอะไรอย่างเงี้ยหนู ช่วยให้ปืนมันลั่นนะ ช่วยคือช่วยอะไร อ๋อโอเค หนูก็บอกแบบนี้ให้ช่วยหนูด้วยไม่งั้นเขาตื่นมาหรืออะไรเขาฆ่าหนูกับลูก
ในวันนี้พนักงานสอบสวนสภ.ท่าใหม่คุมตัวนางเบญจวรรณและนายวัชรพงษ์ไทยเจียน้องชาย
ไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งหมดสี่จุด
หลังนางเบนเจวันยอมรับว่าเป็นผู้ฆ่า
และให้น้องชายนำศพไปฝังดินไว้ในไร่ทุเรียนลึกกว่าสามเมตร
โดยเป็นจุดที่นางเบนเจวันลงมือยิงนายทรงศักดิ์
ก่อนที่จะไปหานายวัชรพงศ์ซึ่งเป็นน้องชาย
พามาขนศพไปฝังดิน
จุดที่สองไร่ทุเรียนห่างจากจุดแรกประมาณยี่สิบกิโลเมตร
เป็นจุดที่นายวัชรพงศ์ใช้รถแบ็คโฮลขุดหลุม
แล้วร่วมกับนางเบนเจวันนำศพมาฝังไว้
จุดที่สามคือบ้านพักอีกหลังของนางเบนเจวันที่อาศัยอยู่กับลูกของสามีเก่า

ผู้ต้องหาได้กลับมาที่บ้านหลังนี้
แล้วโทรศัพท์หานายวัชรพงศ์ให้มาหา
พร้อมสารภาพเรื่องราวทั้งหมด
จุดสุดท้ายบริเวณตลาดเจริญศุกร์
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาทั้งสองคน
นำสิ่งของเปื้อนเลือดและปืนมาทิ้งไว้ที่ถังขยะหน้าตลาด
คดีนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพท่าใหม่ใช้เวลาเกือบหนึ่งเดือน
ในการแกะรอยกล้องวงจรปิด
และภาพโพสต์สุดท้ายจากเฟซบุ๊คของผู้ต้องหา
จนกระทั่งคนร้ายยอมจำนวนรับสารภาพ
โดยยังได้ตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่า
ขณะที่นายทรงศักดิ์ถูกยิงเกิดจากการถูกวางยาก่อนหรือไม่
จึงได้นำศพผ่าชนะสูตรตรวจสารพิษในกระเพาะอาหาร
เพื่อยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดแล้ว
ขณะเดียวกันปมในการก่อเหตุถูกมุ่งไปที่เรื่องหวาดระแวงชู้สาว
แต่ยังไม่ตัดประเด็นถูกข่มขู่หรือปมที่ดินและทรัพย์สินออกไป
ขณะที่ตลอดระยะเวลานานนับเดือนที่นายกฤษดางเพิ่มสุข
ลูกชายของนายทรงศักดิ์พยายามออกตามหาผู้เป็นพ่อ
โดยเมื่อพบศพถึงกับเข้าขอบคุณเจ้าหน้าที่
พร้อมเปิดเผยว่าที่ผ่านมาครอบครัวเป็นกังวลและไม่เคยมีความสุข
ไม่คิดว่าจะทำกับพ่อได้ถึงขนาดนี้
พร้อมอยากอโหสิกรรมให้ไม่ต้องมาจองเวรกันอีก
แม้ในใจจะโกรธแค้นแต่ไม่สามารถเรียกทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาได้
เขาก็ขอเข้ามาศพแล้วเนาะก็คือว่า เอาจริงๆเรื่องแบบเนี้ย
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่แบบ อ่าอยู่อยู่แบบ
ผมก็ทำงานอยู่กับพ่อมายิงพ่อเราอย่างเงี้ย
ถามว่าควรโกรธไหมมันน่าโกรธมากมันน่าโมโหมากนะฮะ
ก็คือโกรธนั่นแหละแต่ว่าโกรธไปมันก็ไม่ได้อะไรครับ

เราก็รอทางตำรวจเขาดำเนินการทางกฎหมายดีกว่า
ว่าควรชั้นศาลตัดสินแบบไหนติดคุกกี่ปี
ติดคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตก็ว่ากันไป
เมืองต้นตำรวจได้แจ้งข้อหานางเบนเจวันในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นทำลายศพ
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ส่วนนายวัชรพงศ์แจ้งข้อหาร่วมกันเคลื่อนย้าย
และซ่อนเร้นปิดบังอำพลางศพ
โดยในวันพรุ่งนี้จะนำตัวทั้งคู่ไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดจันทบุรี
พร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วย